อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่จะพาไปดูเป็นเหตุการณ์สลด
รอปภขับกระบะมาจะไปรับแฟนที่โรงพยาบาล
แล้วมาเร็วปรากฏว่าหลุดโค้งโอ้โหข้ามมาค่ะ

ตรงนั้นมีทั้งร้านขายอาหารสัตว์ร้านขายอาหารตามสั่ง
ลูกค้ายืนสั่งข้าวอยู่ข้างหน้ากระโดดหนีตายกันอะแล้วเหตุการณ์เนี้ยสภาพกระบะแบบนี้ คนขับ อ๋อคนขับไม่รอดนะคะ เสียชีวิตในที่เกิด หงายท้องเลยอะ โอ้ย
สภาพมาสด้าสีบอล พังยับเลยค่ะล้อชี้ฟ้าแบบนี้
คือกระบะเนี่ยขับมาแล้วก็มาพุ่งชนร้านขายอาหารสัตว์ร้านขายอาหารตามสั่ง
ที่อยู่ริมถนนไผ่ขวางที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
แล้วพอเจ้าหน้าที่ไปถึงไปตรวจสอบเนี่ยคนขับรถกระบะเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
คือนายพรสมศรีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นรปภของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีคนเจ็บด้วยเป็นผู้หญิงหนึ่งราย
คนเจ็บนี้เป็นลูกค้าที่กำลังมายืนรอซื้ออาหารตามสั่งอยู่
กระโดดหลบแล้วนะแต่เธอกระโดดหลบไม่ทันได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
แล้วจากการสอบถามตรงนั้นเนี่ยสองร้านที่มันพังเสียหายใช่ไหม
ร้านขายอาหารสัตว์แล้วก็ร้านขายอาหารตามสั่ง
พี่คนนี้พี่เสน่ห์เป็นเจ้าของร้านขายอาหารสัตว์ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกผมนั่งอยู่ในร้าน
กำลังจะเก็บร้านได้ยินอะ เสียงมันดังมาเลยตรงหน้าบ้าน
โครมตกใจมากลุกขึ้นมาแล้วก็ได้ยินเสียงดังอีกรอบนึง
พอออกมาดูเห็นกระบะข้ามฝั่งถนนมา
ชนร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ข้างร้านผมเลย
อันนี้ร้านขายอาหารสัตว์ใช่ไหมทีนี้คนที่ขายอาหารตามสั่ง
เราก็ไปคุยกับแม่ค้าคือคุณธิดาพร
เล่าให้ฟังคุณธิดาพรนี่ยังตกใจอยู่เลยนะ
บอกว่าตอนนั้นยืนทำอาหารอยู่แล้วลูกค้าเป็นสองแม่ลูก
จอดรถมาซื้ออาหารอยู่หน้าร้าน
พี่ก็กำลังผัดข้าวกำลังทำอาหารอยู่
จังหวะนั้นกระบะลอยข้ามฝั่งพุ่งมาที่ร้าน
ลูกค้าที่เขาเป็นผู้หญิงเนี่ยนะกระโดดหลบแล้วคุณผู้ชม
แต่กระโดดหลบไม่ทันเธอก็เลยโดนกระบะพุ่งชนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนอีกคนนึงน่ะเป็นลูกยังเล็กอยู่เลยก็ยืนร้องไห้อยู่
ลูกไม่ได้เป็นอะไรนะคะฟังเสียงแม่ค้าอาหารตามสั่งหน่อยค่ะ
เขาลากต้นสนมามา มาจากนู่นไอ้ตรงหน้าซีเจอะค่ะ มามาแล้วก็ลอยมาเฉียวโดนต้นเสาหน่อยก็มานี่ตุ๊บอยู่ตรงนี้เลย เราก็มาถึงเราก็เรียกหาน้องเลยกลัวไอ้รักโดนไง
ส่วนทางด้านแฟนสาวของนายพรที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตอนนั้นน่ะนายพรกำลังขับรถ
เพื่อที่จะมารับที่โรงพยาบาลจะมารับเธอกลับบ้าน
อีกไม่กี่กิโลคุณผู้ชมจะถึงโรงพยาบาลแล้ว
แต่พอมารู้ว่าเกิดอุบัติเหตุนะแฟนสาวช็อกตกใจมาก
แล้วทำใจไม่ได้นะคะที่ต้องมาสูญเสียคนรักไป
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็คาดว่าตัวของนายพรที่ขับกระบะมา
อาจจะขับมาด้วยความเร็วทีนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุ
มันเป็นทางโค้งไงคะพอมาเร็วด้วยเป็นทางโค้ง
ด้วยกระบะก็คงเสียหลักคุมรถไม่อยู่พุ่งลอยมาเลยค่ะ
ข้ามเกาะกลางถนนแล้วก็ชนร้านอาหารตามสั่งคนขับก็เสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นพนักงานก็เร่งสอบสวนสาเหตุอย่างละเอียด และหลังจากนี้จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ